ทางฝั่งของลุงพลพร้อมทนายความตั้งโต๊ะแถลงแล้วนะครับ
ดังนั้นเดี๋ยวไปฟังการแถลงของฝั่งลุงพลนะฮะ
ตรวจค้น วัตถุพยาน ในสำนวนบางอย่าง
ไม่กระทำอย่างตรงไปตรงมา
หรือมีข้อพิรุษกังขา
ไม่ สุจริตพอที่จะรับฟังเป็นพยานหลักฐานได้
อันนั้นเป็นข้อกฎหมายที่เราต่อสู้ไว้ตั้งแต่ต้น
ยกตัวอย่างเช่นกรณีการพบเส้นผม
ในรถยนต์ที่จำเลยที่หนึ่งใช้มาเป็นประจำ
แล้วก็พบวัตถุพยานมาเปรียบเทียบกับในที่เกิดเหตุ
หรือในที่เกิดเหตุก็จะมีสองจุด
คือจุดที่พบร่างของน้อง
แล้วก็จุดที่พบกางเกงที่น้องใส่ในวันเหตุ
อันนั้นเป็นข้อต่อสู้ทางข้อกฎหมาย
ที่เราเห็นว่าการตรวจค้นรถไม่ได้มีหมายค้นจากศาล
และเมื่อตรวจค้นพบพยานหลักฐาน พยานวัตถุในรถยนต์แล้ว
ไม่แจ้งให้จำเลยทราบหรือไม่ได้แจ้งให้กำนัน

เห็นขณะที่พบวัตถุพยานนั้น
เราจึงมีข้อกังขาว่า
การได้มาซึ่งพยานหลักฐานในรถดังกล่าว

คือเส้นผมแล้วก็มีดพกที่มีด้าม
มีดพกก็คือมีคมอยู่ด้านเดียว

ส่วนข้อเท็จจริงแนวทางหลัก
ที่เราต่อสู้คดีมา
จะนำเสนอข้อเท็จจริง
เราก็พยายาม
ค้นความจริงจากนายชัยพลวิภา
ค้นความจริงจากนางสมพรหลาโพ
ว่านายชัยพลหลอกคณะทนายไหม

หลอกคณะทนายไหม เล่าข้อเท็จจริงบางส่วนปกปิดไว้ไหม
ซึ่งอันนี้ในทางสำนวนฝ่ายผู้กล่าวหา
ก็ได้ ขอร้องให้นายชัยพล วิภา
คือถ้านายชัยพลวิภาหลอกตนเอง หลอกผู้อื่น หรือหลอกตนเอง
มีอันตามหลักวิชาการจะต้องตรวจสอบได้
นายชัยพลวิพาสมัครใจเข้าเครื่องจับเท็จ
ผลปรากฏว่า ตามหลักวิชาการค่าเฉลี่ยของการเข้าเครื่องจับเท็จ
อยู่ในเกณฑ์ปกติ ไม่มีจิต
ฟั่นเฟือน ไม่คนที่จิตกลจริตหรือมีจิตฟั่นเฟือน
สามารถควบคุมตนเองได้เป็นภาวะปกติโดยทั่วไป
อันนั้นก็เป็นข้อเท็จจริง ที่เรา หักล้างว่า
นายชัยพล ของเครื่องจับเท็จ เป็นปกติ
คำว่าเป็นปกติก็เท่ากับว่า นายชัยพลวิภาก็เป็นคนที่มีจิตใจงาม
เช่นคน ปุถุชนทั่วๆไป มีความรักเด็กมีความเอื้ออารีไม่แตกต่าง ชนทั่วไป
เราก็เชื่อว่านายชัยพลวิภา ไม่มีจิตใจชั่วช้าเลวทราม
ถึงขนาดอุ้มน้องไปปล่อยทิ้งไว้
บนภูเขาให้อดน้ำอดข้าว

อันนี้ก็เป็นข้อเท็จจริงหนึ่งที่เรา

ประการสำคัญอีกอันหนึ่งในข้อเท็จจริง
เราก็สืบ เหตุจูงใจ
ว่าการสูญเสียครั้งนี้
หรือมีแรงจูงใจใดๆที่จะทำให้นายชัยพลวิภา
รวมทั้งนางสมพรหลาโพกระทำการในครั้งนี้
แรงจูงใจโดยทั่วไปก็เป็นที่ทราบกันว่า
การแย่งผลประโยชน์หรือการได้รับประโยชน์ใดๆจากการสูญเสีย ในครั้งนี้
ไม่ปรากฏข้อเท็จจริงว่า นายชัยพล วิภาหรือนางสมพรหลาโพ
ได้ประโยชน์โดยตรงใดจากการตายของน้อง
เช่นประโยชน์จากได้รับกรมทันประกันภัย
จากการประกันชีวิตหรือการประกันใด
ไม่ปรากฏความจริงไม่ปรากฏอันนี้ขึ้น
ประการที่สองมีความอาฆาตแค้น
ต่อกันหรือไม่อย่างไร ก็ไม่พบ ข้อเท็จจริงว่า
ความอาฆาตแค้นกันตรงกันข้าม
ครอบครัวทั้งสองคือฝ่ายโจทย์ร่วมกับจำเลยทั้งสอง
และเฉพาะอย่างยิ่งจำเลยที่สอง คือนางสมพร
เป็นพี่สาวของนางสาวิตรีตามสายโลหิต
พบว่าไม่มีความโกรธแค้นไม่มีความอะไรกัน
ซึ่งมีสวนมีที่ดินติดกัน
ครับก็ไม่ปรากฏสิ่งนี้
ความแรงจูงใจอันสุดท้ายก็คือกามารมณ์
นายชัยพลก็ไม่ใช่คนที่มีจิตใจร้ายต่อน้อง
และไม่มีความรู้สึกทางเพศต่อเด็กอายุเพียงแค่สามปี
โดยสรุปในข้อเท็จจริง
เราก็เอาสภาพศพ
หรือพูดง่ายก็คือการสืบจากศพ
เราเอาข้อเท็จจริงจากศพ
โดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญแพทย์นิติเวชตรวจ
มาหักล้างข้อเก่าหาทั้งหมด

จากการชนสูตรพลิกศพ
ของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ

โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์
และสถาบันนิติเวช

ไม่พบร่องรอย
การถูกประทุษร้าย
ตามเนื้อตัวร่างกาย
ไม่พบสารพิษ
หรืออาหารใด
ที่เป็นพิษในหลอดอาหาร
รวมทั้งในกระเพาะอาหาร
ประการสำคัญอีกอย่าง
พรหมจารียังอยู่ครบวงสมบูรณ์

ซึ่งเราเอาศพมาหักล้าง
ประการสำคัญที่สุดก็คือ
ไม่พบ ดี เอ็น เอ ของจำเลยที่หนึ่ง
คือนายชัยพลวิพาในร่างของน้อง
รวมทั้งของ นางสมพรหลากโพ
นอกจากนี้ก็ยังไม่พบ ดี เอ็น เอ ของจำเลยทั้งสอง
ในกางเกงที่น้องใส่ในวันเกิดเหตุด้วย

เอาข้อเท็จจริงตามหลักนิติเวชมาหักล้างข้อกล่าวหาของฝ่ายโจทก์ทั้งหมด
เพราะฉะนั้นว่าการเลื่อนคดี ฟังคำพิพากษาในครั้งนี้ ก็ไม่ส่งผลใดๆ
ต่อแนวทางต่อสู้คดีของสำนักกฎหมายธรรมรังศรี

จำเลยทั้งสองไม่ได้ไปเกี่ยวข้องหรือไม่ได้กระทำผิด
ในคดีที่น้องชมพู่เสียชีวิตและหายตัวไป

ท่านสงการมีอะไรแถลงครับ

มีพยานหลักฐานจำนวนมากในสำนวนคดีนะครับ
อยู่ระหว่างการพินาคดีของศาลซึ่งศาลท่านยังไม่มียังไม่มีคำพิพากษา
รายละเอียดเยอะมากนะครับเยอะมาก
แต่ว่าลึกนะก็ไม่ขอเปิดเผยนะครับเรื่องคดีนะครับ
เพราะว่า ท่านกำลังทำคำพิพากษาอยู่นะครับ
ส่วนประเด็นของคดีอย่างที่เคยแถลงแล้วว่า
ในคดีนี้นะครับเราต่อสู้ว่าจำเลยไม่ได้ทำผิดนะครับ
และนอกจากนี้เราต่อสู้ว่าการสอบสวนไม่ชอบ
การได้มาซึ่งพยานหลักฐานไม่ชอบด้วยกฎหมาย
มีเหตุผลต่างอย่างไรนะฮะก็ปรากฏในสำนวนนะครับ
ส่วนจำเลย ที่ต่อสู้คดีไว้ไม่ว่าพยานบุคคลที่อ้างฐานที่อยู่ก็ดี
หรือนิติเวชก็ดีหรือนิติวิทยาศาสตร์ก็ดี
หรือพฤติกรรมสุนัขก็ดีหรือพฤติกรรมเด็กก็ดี
พยานหลักฐานต่างๆฝ่ายจำเลยนำพยาน
ผู้เชี่ยวชาญผู้เกี่ยวข้องนำสืบไว้ในสำนวนครบถ้วนสมบูรณ์แล้วครับ
แต่รายละเอียดก็ไม่ขอเปิดเผย
ตรงนี้นะครับเพราะว่าสารท่านกำลังทำคำพิพากษาอยู่นะ
ยังยังไม่เสร็จนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะคดีนะครับ
ลุงพลมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ

ก็สำหรับลุงพลเองนะครับก็ต้องขอบพระคุณนะครับ
สื่อมวลชนแล้วก็ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ
ทุกท่านนะครับที่ติดตามคดีนี้มานะครับ
ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า
เรื่องราวที่ท่านติดตามมานะครับ
ทางลุงป้านะครับคงจะได้รับความยุติธรรมนะครับ
ในการที่ทีมงานสำนักกฎหมายธรรมรังศรีนะครับ
ท่านได้ นำสืบในทุกมิติอย่างที่ท่านได้กล่าวนะครับ
ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับสื่อมวลชนแล้วก็
ก็หลังจากที่นะครับมีการเลื่อนนะครับ
ก็คงไม่มีผลอะไรนะครับที่จะกระทบในคดีนี้นะครับ
ก็ต้องรอวันที่

ก็ต้องรอวันที่ยี่สิบธันวาคมนะครับ
เป็นวันที่จะอ่านคำพิพากษานะครับ

ก็ต้องรอให้ถึงวันนั้นนะครับ
เพื่อที่จะพิสูจน์นะครับความบริสุทธิ์ของตัวเองต่อไปครับ

ก็ต้องรอดูวันที่ยี่สิบก่อนนะครับว่าสารท่าน
ท่านจะพิจารณาตรงนี้ยังไงนะครับ ก็ต้องรอนะครับตรงนั้นนะฮะ ครับ วันนี้ที่เข้าไปใน ห้องพิจารณาค่ะรู้สึกยังไงบ้างแล้วก็ได้เจอกับครอบครัวของฝั่ง น้องชมพู่และได้มีการพูดคุยกันบ้างไหมคะ ก็คำถามนี้นะครับ
ก็คือ ทางฝั่งโจทย์นะครับฝั่งโจทย์ร่วมแม่น้องชมพู่นะครับแล้วก็
ก็เข้ามารับฟังในวันนี้นะครับ
ลุงป้าเองก็อยากจะทักทายแต่ว่าก็ด้วยเรื่องที่มันเกิดขึ้นนะครับ
มันเป็นสิ่งที่ต้องห่างกันสักพักหนึ่งนะครับ
ก็ยังคงเห็นนะครับการเคลื่อนไหวต่างของเขานะครับ
ก็ก็ต้องรอให้บทพิสูจน์นะครับที่ลุงป้าต่อสู้อยู่นะครับ
ปรากฏก่อนนะครับถึงจะ ว่าด้วย เรื่อง ในอนาคตต่อไปนะครับ

ดังใช่ไหมดังไหมคะ ไม่ชินกับไมค์เลย ดังใช่ไหมคะ
อ่า ค่ะ หมุนไกลใช่ไหมต้องถืออย่างนี้
จริงก็เจอทุกครั้งทุกนัดที่เรามา
ที่ศาลนะคะเพราะว่าพ่อชมพู่กับแม่ชมพู่เขาก็มาทุกนัดเหมือนกับเรา
เพราะฉะนั้นเจอกันตลอดทุกครั้งที่มาศาลวันนี้ก็เจอ
ก็ปกติค่ะเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยเราก็ต่อสู้กันมา
อาจจะเขาเรียกว่าอะไรคู่ขนานหรือคนละแนว
เราก็หาความบริสุทธิ์คืนความบริสุทธิ์ให้กับตัวเราแล้วก็ครอบครัว
เขาก็หาความยุติธรรมให้กับลูกเขา
เพราะฉะนั้นในการต่อสู้ก็คือเขาก็สู้เราก็สู้
ทุกอย่างเราก็ให้มันถึงที่สุดแล้วค่อยว่ากัน
แต่ว่าความรู้สึกทางครอบครัวเนี่ยสำหรับป้านะคือมันแตกไปแล้ว
อนาคตจะเป็นยังไง มันก็เป็นเรื่องของอนาคตนะคะ

คือคณะทนายความ รวมทั้ง คณะทำงานของเรา
ก็เข้าใจการสูญเสีย ซึ่งเด็กเพียงแค่อายุสามขวบเศษ
เราเข้าใจการสูญเสียและรันทดใจเช่นกัน
แต่การสูญเสียครั้งนี้
นายชัยพลวิพาและนางสมพรหลาโพ ไม่ได้เข้าไปเกี่ยวข้อง
หรือรู้เห็นในการสูญเสียครั้งนี้เลย
เราเข้าใจความรู้สึกอันนี้เป็นอย่างดีครับ
อย่างไรก็ตาม แม้คำพิพากษาจะออกมาปรากฏผลเป็นอย่างไร
ฝ่ายจำเลย ยินดีและน้อมรับ ในกระบวนการศาลสถิตยุติธรรม
ซึ่งปฏิบัติราชการในนามพระปรมาภิไธยของพระมหากษัตริย์
วันที่วันพุธที่ยี่สิบธันวาคม สิบโมงเช้า เราพบกันอีกครั้งนะครับ
ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับภูมิเราโดยสวัสดิภาพ
ขอบคุณและสวัสดีครับ